เมื่อวานนี้ไทยรัฐจอบประเด็นเราได้นำเสนอรางวัลใหญ่จากลอตเตอรี่ที่สหรัฐมูลค่ากว่า ห้าหมื่น ล้านบาทนะครับ
ล่าสุดมีการยืนยันนะครับว่ามีผู้ถูกรางวัลนี้หนึ่งคนนะครับ
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญได้ออกมาแนะนำสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งสำคัญที่เศรษฐีใหม่ของโลกรายนี้ต้องทำ

นี่คือการออกรางวัลเมก้ามิลเลียนงวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม
กับรางวัลแจ็คพอร์ตมูลค่าสูงถึง หนึ่งพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
เลขที่ออกคือยี่สิบแปด เจ็ดสิบ ห้า หกสิบสอง หกสิบห้า
และเมกาบอลคือ ห้า แม้ความเป็นไปได้ในการถูกรางวัลจะมีเพียง หนึ่ง ต่อ สามร้อยสอง ล้าน
แต่ในที่สุดก็มีผู้ถูกรางวัลนี้ในรัฐเซาท์แคโรไลนา
และเขาหรือเธอก็จะอยู่ในประวัติศาสตร์
รับเงินรางวัลแจ็คพอร์ตจากลอตเตอรี่ที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐ
แต่คำถามที่ตามมาก็คือคนที่ถูกรางวัลควรจะทำอย่างไรต่อ
การรับเงินรางวัลจากเมก้ามิเลียนสามารถเลือกได้หลายเงื่อนไข
โดยอาจรับจำนวนเต็มที่จะแบ่งจ่ายเป็นงวด
หรือรับเป็นเงินสดก้อนใหญ่รวดเดียวแต่จะได้เงินรางวัลที่น้อยกว่า

ถ้ารับเป็นเงินก้อนก็จะได้ประมาณ เก้าร้อยสิบสาม ล้านดอลลาร์
หรือกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท
แต่ที่ผ่านมาผู้โชคดีส่วนใหญ่เลือกจะรับเงื่อนไขนี้มากกว่า
ไม่ใช่เพียงเพราะการได้เงินเร็วเป็นเงินสดพร้อมใช้เท่านั้น
แต่ผู้เชี่ยวชาญมองว่าการได้เงินก้อนคุ้มกว่า
เพราะเป็นโอกาสในการนำเงินไปลงทุน
ให้ได้เงินงอกเงยขึ้นมาอีก

เป็นผลจากการสมทบเงินรางวัลมาหลายเดือน
โดยงวดสุดท้ายที่มีผู้ถูกรางวัลคืองวดวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม
ตอนนั้นมีผู้ถูกรางวัล สิบเอ็ด คน
หรือประมาณ หมื่นหกพัน ล้านบาท
และจนถึงตอนนี้ชื่อและโฉมหน้าของผู้โชคดีที่สุด
จาสันคูแลนด์ที่ปรึกษาด้านกฎหมาย
ที่เคยทำหน้าที่แทนผู้ถูกรางวัลลอตเตอรี่
แนะนำว่าหากคุณเป็นผู้ถูกรางวัล
สิ่งแรกที่ต้องทำคือการเก็บความลับไม่ควรบอกใคร
พร้อมกับการรักษาสลากที่ซื้อมา
และเซ็นกำกับในสลากเพื่อระบุว่า
เราเป็นเจ้าของสลากใบนี้ตัวจริง Second thing you need to do is make sure that the ticket is secure. Right? How do you secure the ticket? It needs to be signed. Uh, these tickets are called a bearer instrument, which means whoever brings it to the Lottery Commission is the winner, right? So you, God forbid, you
And you bring it into the and someone else finds it and signs their name and brings it to the lottery commission, they're the winner. แต่ก่อนหน้านี้ก็เคยเกิดเรื่องอลเวงกับลอตเตอรี่

เนื่องจากในแต่ละรัฐของสาวรัฐ
มีข้อกำหนดเกี่ยวกับผู้รับรางวัลที่แตกต่างกัน
ซึ่งทางที่ดีที่สุดที่หลายคนแนะนำ

สำหรับการขึ้นเงินก้อนโตก้อนนี้โดยเฉพาะ
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน